ขณะกำลังดำน้ำดูปะการังบริเวณทิศใต้ของเกาะปอดะอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ก็พาเข้ามามอบตัวกับพันตำรวจเอกบุญเลิศอ่อนกลางนะคะพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิของสถานีตำรวจภูธรถลาง
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา หลังได้ขับเรือลำที่เกิดเหตุเดินทางกลับไปยังท่าเทียบเรืออ่าวปอค่ะ
นายโยธินนะคะบอกว่าในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยได้นำเรือออกมาจากจุดเกิดเหตุ เพื่อนำนักท่องเที่ยวกลับจังจังหวัดภูเก็ต
เส้นทางนั้นเนี่ยเป็นช่องสำหรับเดินเรือ โดยตนเองบอกว่าไม่เห็นนักท่องเที่ยวอยู่ในน้ำเห็นแต่นักท่องเที่ยวผู้ชายคนหนึ่งกำลังโบกมืออยู่ก็เลยขับ หลบไปนะคะครับ
แล้วพอตัวเองเนี่ยทราบว่าเรือชนนักท่องเที่ยวก็ได้ถอยเรือกลับมา แล้วก็เห็นว่ามีเรือยางคาดว่าเป็นเรือของอุทยานได้เข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่โดนเรือชนแล้ว
แต่ก็ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวคนนั้นบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน
เลยแจ้งว่าขอนำนักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือโดยสารเนี่ยกลับไปยังภูเก็ตกลับไปส่งก่อนนะคะ
ขณะเดียวกันก็ได้แจ้งให้เจ้าของเรือทราบ
โดยเจ้าของเรือก็บอกว่าให้นำเรือแล้วก็นักท่องเที่ยวกลับก่อน
โดยได้มีการประสานกันกับตำรวจกระบี่เพื่อจะเข้ามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหา
บอกว่าไม่ได้คิดหนีแต่ว่าทำหน้าที่ตัวเองก่อน
ที่เอานักท่องเที่ยวในเรือของตัวเองเนี่ยกลับไปส่งเกาะก่อน
คือแล้วก็ไม่รู้ว่าทางนู้นเขาบาดเจ็บแต่จริงทางนู้นบาดเจ็บหนักนะ
เพราะโดนชนเข้าที่ศีรษะแล้วก็มีแผลแตกอย่างรุนแรง
จนกระทั่งเสียชีวิตทันทีนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เอ่อ ตนก็บอกว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง

รวมทั้งขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ซึ่งหลังการสอบสวนเนี่ยตำรวจก็ได้ดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปอยู่ค่ะ
ตำรวจเขาได้สอบสวนผู้ที่ เดินทางไปด้วย
ผู้ที่ไปท่องเที่ยวแถวนั้นด้วย

ผู้เสียชีวิตได้ลงไปดำน้ำดูปากการังด้วยสน็อกเกิล
พร้อมกับญาติเข้าไปด้วยเรือยอดประมาณหกคน
ฝ่ามาชนเข้าอย่างจังทำให้ผู้เสียชีวิตจมน้ำ
แม้ว่าคนหกคนคนแถวนั้นที่ดำน้ำอยู่
จะพยายามโบกมือให้สัญญาณว่ามีคนดำน้ำอยู่ก็ตาม
คือพุ่งมาเร็วพุ่งฝ่าฝูงคนเข้ามา
จนเกิดอุบัติเหตุอย่างที่เห็น
แล้วก็ชนเข้าตรงศีรษะอย่างจัง
แล้วก็มีแผลแตกอย่างรุนแรงนะครับจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
นะครับ พา